แล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยนะว่าผู้ชายคนนี้ที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เขาเป็นอะไร
เขาเอาก้อนหินมาแล้วก็มาเครื่องใส่รถคนอื่น
ทีนี้พอเจ้าของรถที่เป็นแท็กซี่นะ
เขาบอกว่าอ้าว เครื่องทำไมอะปลาใส่รถมึงยังปลาโดนมึงยัง
ตอบแบบนี้ดูพฤติกรรมเขาหน่อยค่ะ
ถ้าเอาหินเครื่องเอาไม้ฟาดรถแท็กซี่เสียหายสามคันค่ะ ถอยไว้ถอยไว้ ถอยมา เออให้มันตีไป ไอ้เหี้ยประกันจะรับไปว่าดิ ถอยมาถอยมา
ถอยมาต้มถอยมา เต็มที่เต็มที่ ต้องขับยับรถพี่ออกไปก่อนยับรถพี่
โอ้โหเนี่ยดูสิถ่ายไว้

แล้วเสียงปั๊กปั๊กเนี่ยเอาไม้ฟาด
ฟาดที่ทั้งหลังคาทั้งกระโปรงหน้าทั้งกระจกรถแท็กซี่
ที่เสียหายผู้ชายเสื้อม่วงคนนี้เขาเป็นอะไรคะคุณผู้ชม

บางบัวทองที่นนทบุรีค่ะซึ่งรถแท็กซี่เสียหายสามคัน
แล้วผู้ชายเสื้อม่วงคนนั้นพอเขาทุบเสร็จเขาเครื่องเสร็จเขาหนีไปเลยนะ
เราก็เลยต้องไปคุยเจ้าของรถแท็กซี่ที่ได้รับความเสียหายค่ะ
คุณน็อตอายุสามสิบสามปีเขาก็เล่าให้ฟัง
คุณน็อตเป็นเจ้าของรถแท็กซี่สีส้มนะเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตอนสักช่วงเย็น
โมงเย็นเมื่อเมื่อวานนี้ ผมแฟนแล้วก็ลูกผมกำลังจะขับรถกลับบ้าน
ทีนี้พอผมมาถึงตรงนี้ผมเห็นแล้วแหละว่าผู้ชายเสื้อสีม่วงคนนี้
เขายืนถือหินทำท่าเหมือนจะคว่างไปที่ถนน ผมก็เลยเปิดกระจกถาม เอ้ยเคลี้ยงไหมอะ
ผู้ชายคนนั้นเขาตอบกลับมาว่าแล้วปลาโดนรถมึงยังถามมาแบบนี้ทีแรกก็เลยคิดว่า
ถ้าเกิดคนที่ตอบมาแบบนี้นี่เขาไม่ปกติแน่เลยเพราะว่าดูทรงแล้วคล้ายคนเมา
แล้วทางคุณน็อตเองเขาก็ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมีปัญหาก็เลยขับรถออกไป
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาเอาหินมาเครื่องใส่รถคุณน็อตด้วย
แต่ไม่โดนนะแล้วพยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบเอาเท้าถีบรถคุณน็อต
คุณน็อตเองก็ต้องเร่งเครื่องหนีค่ะแล้วก็โทรบอกเพื่อนๆเข้าไปแจ้งความที่โรงพักบางบัวทองด้วย
แล้วก็เลยรู้ไงว่าอ้าวไม่ใช่รถคุณน็อตอย่างเดียวโชเฟอร์แท็กซี่คันอื่นๆก็โดนเหมือนกันค่ะ
ผมก็ชะลอแหละดูอาการเขายังไง
เขาก็หยิบหินวิ่งขี่มอไซค์ไล่ผมจนไล่มาตรงตลาดสมบัติบุรี
ผมก็ออกขวาเขาก็เฟี่ยงผมเสร็จแล้วล่ะเฟี่ยงเสร็จถีบรถผมเสร็จนะ

ผมก็เลยเรียกบ่อซีโร่เพื่อนอะไรมาว่าเหตุเกิดตรงนี้อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมามามาหากันแล้วก็มาเจอตรงนี้แหละ
ไม่ปกติครับเหมือนข้างขับรถชูไม้ชูมืออาการเมายาครับ
เดี๋ยวบอกให้ค่ะเพราะว่าเราได้ไปเจอกับแม่
ของผู้ชายเสื้อม่วงคนนั้นด้วยเดี๋ยวแม่จะบอกว่าลูกแม่เป็นอะไร
แต่เราไปเจออีกคนนึงที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
พี่อภิษฎเขาเป็นเจ้าของรถแท็กซี่คันสีชมพูนี่

พี่ก็เลยโทรตามผมให้ผมมาช่วย
เพราะว่าเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเขาดูเหมือนเมายาแล้วอะ

พอมาถึงผมก็ตามหาจนเจอแล้วก็ทะเลาะกับเขา
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถือไม้ไปวิ่งไล่ไปที่รถของผมที่จอดอยู่
แล้วก็ปีนขึ้นหลังคารถผมเอาไม้กระหน่ำตีกระจกรถผม
ก็เลยแตกหมดทุกบานได้รับความเสียหาย
กลายเป็นว่าตอนนี้รถของคุณอภิษฎเอง
รวมถึงรถของพี่ชายนี่ก็เสียหายทั้งสองคันเลยนะคะ
พอก่อเหตุเสร็จเนี่ยชายเสื้อม่วงคนนี้ก็หนีไป
แล้วเขาก็เลยพยายามตามหาจนรู้นะ
ว่าเสื้อม่วงคนนี้บ้านอยู่ตรงไหนตามไปถึงเจอแม่ของผู้ชายคนนี้เลย
แม่บอกว่าไงรู้ไหมโอ๊ยลูกแม่เขามาขอตังค์จากแม่
เขาจะไปซื้อยาแม่ไม่มีตังค์ให้หรอก
ก็เลยคุ้มคลั่งแบบนี้ล่ะลูกเอ้ย
โอ้โหแล้วหลังจากนี้เรื่องของการชดใช้เยียวยาทำยังไง
นี่โดนไปแบบทั้งคันนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ